มาดูเรื่องของตาคนนี้หน่อยค่ะ

เด็กปสี่เองเด็กผู้หญิงคุณ
น้องเขามาซื้อพวกน้ำซื้อขนมอยู่หน้าวัดหลังโรงเรียนเลิก
ปรากฏว่าตาคนนี้เข้าไปลวนลาม

เนี่ยโอ๊ยแล้วเราไปคุยกับน้องด้วยนะ
น้องเขาก็เล่าให้ฟังแบบยังตกอกตกใจอยู่เลย

ผู้ใหญ่สมศักดิ์กับคุณครูโรงเรียนบ้านดอนชัย

ตำรวจที่สพสูงเม่นก็ไปตรวจสอบ

อยู่ตรงหน้าวัดดอนชัยที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ค่ะ

น้องเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะหนูเลิกเรียนแล้วค่ะ
หนูก็จะมาซื้อน้ำซื้อขนมหน้าวัด
แล้วจู่เนี่ยคุณตาเขาก็ปั่นจักรยานมาเอาตังค์มาให้หนูจะซื้อขนม
แล้วเขาก็จับหน้าอกเขาก็ล้วงไปในกางเกงพละหนู

ลูกแขน

หนูโดนจับขาจับนมแล้วก็จับหลังค่ะ ลูบค่ะ
จับทั่วร่างเลยใช่ไหมลูก
เนี่ยเด็กก็เล่าให้ฟังด้วยความตกออกตกใจนะฮะ

น้องก็ตกใจมากแต่ว่าเด็กโตก็ยังพอจะมีสติบ้าง
ค่ะทีนี้คุณผู้ชม ตา คน ที่มาทำน้องเนี่ยขอขอฉัน จะได้หนูลูก
เข้าไปนะเข้าไปแล้วเจออยู่ข้างพระอุโบสถในวัด

ป้ายน่ะเขาเขียนเอาไว้ว่าเวรกรรมมีจริง
กรรมใดใครก่ออะไรแบบนี้นะคุณฮะ

ใช่ค่ะตาเสื้อสีชมพูนี้ไปถามเนี่ยเขาชื่อว่าตากลึงอายุเจ็ดสิบสามปี
แล้วถามว่าตาตาเอาตังค์ไปให้เด็กเหรอ

เอาตังค์ให้เด็กจะไปซื้อขนมยี่สิบบาท
แล้วก็บอกเด็กว่าเก็บตังค์ใส่กระเป๋าให้ดีนะ

เออตะกลึงเขาบอกแบบนี้เอาไม่เชื่อคุณลองฟังค่ะ
สิบห้าบาทจ้ะ

ไปสิบห้าบาทก็ขอบคุณครับก็พอดี
น้องก็ว่า น้องขอ น้อง
พอห้องน้ำห้องกระยาก็หาเยอะ สาว แล้วมันก็ตามตามไปผมก็ว่าพี่น้องส่งขาดีๆนะ
ลุงก็ให้ข้อมูลเฉพาะเอาเงินให้เด็กนะ

แต่ทีนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าลุงทำพฤติกรรมแบบนี้หลายครั้ง
ชาวบ้านเขาไม่เชื่อไงเพราะเขาบอกว่าคุณตาคนนี้เนี่ยนะ

ทีนี้สิ่งที่ชาวบ้านเขาพูดนะเขาบอกว่า
จริงก่อนที่จะมาก่อเหตุเมื่อวานตอนเย็นที่หน้าวัดกับเด็กเนี่ยนะ
ตอนเช้ากำลังเฝ้าคนป่วยติดเตียงอยู่

แล้วปรากฏว่าตะกลึงคนนี้ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนหรอก

เคยเข้าไปหาแม่ลูกอ่อนที่เขากำลังเลี้ยงลูกในบ้าน

แล้วจู่เนี่ยตะกลึงก็ไปบอกเขาว่าเดี๋ยวจะมาหาอีกนะ

แล้วนักข่าวของเราเนี่ยนะคะบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่มีข้อสรุปเลย
เดี๋ยวต้องให้ทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันมาคุยกันในวันพรุ่งนี้
ว่าสุดท้ายจะยอมความกันได้ไหม
เพราะสิ่งที่ตะกลึงก่อเหตุเนี่ยคือเป็นการลวนลาม
ก็ต้องดูทั้งเรื่องของพยานหลักฐาน
แล้วก็ดูทางผู้ปกครองของเด็กด้วย

คือชาวบ้านหลายคนนะที่นักข่าวเราเจาะไมค์สัมภาษณ์นะ